คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมอีกแล้วนะครับ
ผู้เป็นแม่เข้าร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรี
หลังจากที่ลูกสาวของเธอเนี่ย
ขับรถชนต้นไม้เสียชีวิต

คุณแม่บอกว่ามีเหตุที่มันซับซ้อน

ทำให้เกิดอุบัติเหตุกับรถจักรยานยนต์ของลูกสาวเธอ
ผู้เป็นแม่นำพยานปากสำคัญ
ที่เห็นเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น

นางสาวกวินาเกิดช่วงแม่ของนางสาวสรรญาสังสุข

ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต

เสียหลักตกถนนไปชนกับต้นไม้ข้างทาง
คุณแม่ได้เดินทางไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดราชบุรี

เพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวที่เสียชีวิตไป
พร้อมทั้งนำนายวิทยาสอนสิทธิ์ผู้อยู่ในเหตุการณ์
ไปให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมด้วย
โดยนายวิทยาถือว่าเป็นพยานในที่เกิดเหตุ
เพราะในวันเกิดเหตุคือวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายวิทยาเนี่ยนะคุณถูกตำรวจภูทรจอมบึงเรียกตรวจค้น
แล้วก็พบยาเสพติด สิบสอง เม็ด
ตำรวจก็นำตัวเขาขึ้นรถตำรวจไป
เพื่อจะไปสอบสวนขยายผลกันต่อ
แต่ระหว่างนั้นเองนะครับมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ซึ่งผู้เสียชีวิตคือนางสาวสรรญาสังสุขเป็นผู้ซ้อน
แล้วก็มีญาติเป็นคนขับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามถามนายวิทยาว่า
รู้จักกับ นางสาวสรรญาหรือเปล่า
คือในขณะจับกลุ่มคดีนั่นไงคุณมียาเสพติด
มีคนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นตำรวจก็ต้องสงสัยหมดว่า
นายวิทยารู้จักกับคนขับรถจักรยานยนต์มา
แล้วคนซ้อนนี้ไหมจะเกี่ยวข้องกับขบวนการยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่พยายามถามนายวิทยา
ซึ่งตัวนายวิทยาบอกว่ามองไม่เห็นว่าเป็นใคร
เพราะว่าถูกเจ้าหน้าที่กดศีรษะให้หมอบลง
แล้วก็ใส่กุญแจมืออยู่ในรถ
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสั่งคนขับรถ
ให้ติดตามรถจักรยานยนต์คันนั้นไป
กระทั่งได้ยินเสียงสั่งให้ปาดหน้ารถ
คุณวิทยาบอกว่าตอนนั้นได้ยินแต่เสียงนะ

ขับไปตามจักรยานยนต์คันนั้นไปปาดหน้าเลย
และก็ได้ยินเสียงว่ามีเสียงคล้ายกับรถล้มอยู่
แล้วตำรวจที่นั่งมาในรถก็ลงไปดูที่เกิดเหตุ

ถึงได้เงยหน้ามองและพบว่าเป็นอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ซึ่งมีผู้หญิงผู้เสียชีวิตซ้อนท้ายเนี่ย
ชนต้นไม้ข้างทาง จนทำให้ตัวผู้หญิงเสียชีวิตนะครับ
เขาบอกว่าให้ปาดเลยปาดเลยกันอยู่หลายครั้งนะครับ
สุดท้ายเขาบอกว่าการปัดเลย
การปัดเลยผมเลยรู้ชื่อคนขับรถว่าชื่อการ
แล้วเขาก็ปาดปาดกันเลยเสียงนางโครมเลย

เห็นว่ากระจกข้างฝั่งซ้ายเขาหัก รถคันนั้นนะครับครับผม
แล้วผมก็หันไปมองข้างหลังรถผมเห็นมอไซค์ล้มอยู่
แล้วเขาก็บอกแล้วเขาก็บอกให้ผมหมอบลงหมอบลงก้มลง

แล้วจากนั้นเขาพาเราไปไหน ไป

เขากลับขึ้นรถมาแค่คนเดียวครับคนขับ

อยู่ในรถของตำรวจได้ยินแต่เสียง

เกี่ยวข้องกับยาเสพติดใดทั้งสิ้น

ขับขี่ตามแล้วก็ขับรถไปปาดหน้า

โดยหากช่วยเหลือนำตัวลูกสาวส่งโรงพยาบาลทัน
ก็อาจจะรอดชีวิตก็ได้นะครับ
จึงอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรม

และยังย้ำว่าจะยังไม่จัดพิธี
หากคดีนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ

แล้วก็จะส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้เร่งตรวจสอบความเป็นจริง